เพราะว่ามันก็มุดรั้วเข้าบ้านเหมือนกัน
แต่ตัวนี้ติดปัญหาไปไม่ได้คุณผู้ชม
น่าเห็นใจจริงก็เลยต้องเรียกพี่กู้ภัยให้มาช่วยหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะคาอยู่อย่างนี้คุณชนะ ครับ

อาจจะต้องไปฝึกวิทยายุทธ์กับหมาตัวสักครู่
ต้องบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะ
เพราะว่าเจ้าสุนัขตัวนี้ไปติดอยู่ที่รั้วบ้านเลขที่ สี่สิบทับหนึ่งหมู่สิบสองตำบลเสริงสางอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมา
ติดอยู่นานแล้วค่ะจนเจ้าของบ้านก็คือคุณทิติมาล้อมกระโทกบอกว่า
ตัวเธอเองเนี่ยออกจากบ้านไปทำงานที่โรงพยาบาลนะคะปรากฏว่าพอกลับเข้ามาบ้านเนี่ย
พบว่าประตูเนี่ยเปิดออกไม่ได้ เหมือนประตูมันติดอะไรอยู่อะค่ะ
ก็เลยมาดูนะคะแต่จังหวะนั้นได้ยินเสียงสุนัขร้องขึ้นมา
ก็เลยเอาไฟมาส่องดูค่ะถึงเห็นว่าสุนัขตัวสีดำเนี่ย
ติดอยู่ตรงรั้ว แล้วก็คิดว่ามันน่าจะติดอยู่นานแล้ว
เหมือนกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านี้
คุณแม่เข้ามาบ้านเนี่ยยังประตูยังเปิดได้ปกติ
อีกนิดนึงขาติดหัวล่ะหัว

เอาหัวทำไงหัวโตเอาพับหูยัง
ติดหูติดตรงกามตรงขานไกล
ได้ไหมเนี่ยลุ้นกันแบบนี้ออก ออกมาแล้ว
สิบนาทีค่ะอันนี้เรียกว่าช่วยโดยไม่ต้องอาศัยเครื่องมือ
อุปกรณ์ตัดถ่างใด ก็หลุดออกมาแล้วสุนัขเนี่ยมันก็วิ่งหายกลับเข้าไปในป่าหลังบ้านทันทีนะคะ